คลิปนี้ผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะข้ามถนน

คุณผู้ชมดูนะบนซ้ายข้างบนเนี่ยนะคะ
เนี่ยพุ่งชนผู้ชายคนนี้จนล้มลงไป
คลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ลงในโซเชียล
แล้วปรากฏว่าชาวเน็ตเองเขาเสียงแตก

เขานำเหตุการณ์โพสต์ไว้ระบุสั้นว่าให้
คลิปเล่าเรื่องเหตุการณ์ตามนี้เลยค่ะ
กล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ

ชายชุดดำกำลังจะเดินข้ามถนน
มาอยู่กลางทางแล้วอีกนิดเดียวจะข้ามได้ละ
จู่รถจักรยานยนต์มาจากฝั่งขวา
ก็พุ่งชนเต็มแรงจนล้มกลิ้งไปเลย
คือดูจากวงจรปิดจะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุ

เขาขับมาแล้วเขาเห็นแล้วว่ามีคนจะข้ามถนน
ปรากฏว่าเขาก็ชะลอไงชะลอให้คนข้าม
แล้วมีรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ขับตามหลังมา

พอแซงปุ๊บเจอผู้ชายที่อยู่กลางถนนพอดิบพอดี

ล่ะเหตุการณ์นี้ชาวเน็ตบางคนบอกว่า
รถจักรยานยนต์แซงเส้นทึบชนคนขับ
รถความเร็วในที่ชุมชนหลายข้อหาอยู่นะครับ โอ้
บางคนบอกว่าอ้าวข้ามถนนแบบนี้
มายืนรออยู่เส้นกลางถนนมันอันตรายมากนะ
คันหน้าเขาชะลอแต่ว่าคันหลังเขามองไม่เห็นคนข้าม
เบี่ยงออกแซงสุดท้ายชนเต็มเต็ม

เป็นอุทาหรณ์เอามาให้เห็นกันค่ะ จาก